วันนี้ซุปเปอร์ชุมชนนะฮะจะพาไปดูเรื่องราวของเมืองหมอแคนที่ชาวบ้านเข้ามารวมตัวกันนะฮะคุณผู้ชมฮะในการทำแหนมตุ้มจิ๋วขาย
สร้างรายได้อย่างดีและอร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามเลยในช่วงซุปเปอร์ ชุมชน
กระจองงงกระจองงงเจ้าค่ะเอ้ย
บอกเลยชุมชนไหนมีของดี การันตีว่าชุมชนนั้นมีรายได้
สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า
ช่วงซุปเปอร์ชุมชนวันนี้จะพาไปพับกบ
พบกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์ประจำถิ่นของเจ้าอีสาน

หมิวตุ้มหมูแจ๋ม
แหนมส้มหมูจิ๋วของกลุ่มอาชีพบ้านหนองไห่
ตำบลพระลับจังหวัดขอนแก่นแก่นแก่นแก่นแก่น
ซึ่งแหนมต้มหมูจิ๋วถือว่าเป็นของฝากชื่อดัง
การันตีด้วยยอดสั่งซื้อมากถึง สามพัน ชิ้นต่อเดือนเลยทีเดียว
แต่เดี๋ยวก่อน คุณผู้ชมจะหาว่าดาวขี้โม้
เพราะฉะนั้นดาวจะพาไปบุกดูวิธีการทำแหนมตุ้มหมูจิ๋ว
ของกลุ่มอาชีพบ้านหนองไฮว่าจะน่าทานขนาดไหน
แล้วทำไมถึงขายดิบขายดีขนาดนี้
เริ่มจากการเตรียมสะโพกหมูบดหนังหมูซอย
ข้าวสวยหุงสุกและกระเทียม

จนส่วนผสมเข้ากัน
จากนั้นนำมาปั้นเป็นก้อนกลม
ให้ได้น้ำหนักประมาณสี่สิบห้ากรัมต่อก้อน
นำไปใส่ถุงห่อเป็นต้ม
ใส่พริกสดลงไปเป็นอันเสร็จ
ก็จะได้นิ้วตุ้มหมูแตมแหนมตุ้มหมูจิ๋ว
กับแกล้มชั้นดีไว้รับประทานแล้ว
แถมราคาไม่แพงด้วย ลูกละสิบบาทเท่านั้น
ว่าแต่แหนมตุ้มหมูจิ๋วของกลุ่มอาชีพบ้านน้องไฮ
อร่อยเด็ดต่างจากที่อื่นยังไง
ต้องไปถามคุณทองทิศบุตตะเคน
ประธานกลุ่มอาชีพบ้านน้องไฮกันเลย
เฮาบ่มีผงกันเสียบ่มีบอแรกซ์ใส่
บ่มีส่วนผสมของสารเคมี
ของเฮาเฮ็ดของสดเฮ็ดตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่ง
ว้าวว้าวได้ยินคุณทองทิศการันตีแบบนี้แล้ว

ผู้บริโภคจะได้รับประทานของดีมีคุณภาพแน่นอน
แถมยังสามารถเก็บใส่ตู้เย็นได้นานถึงหนึ่งสัปดาห์
แต่โครงการดีแบบนี้ได้รับการสนับสนุนจากไหน
เดี๋ยวไปถามคุณภูนสุขโนนธนวงศ์
ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองไฮเพิ่นเบิ่งเด้อจ้า
สำหรับโครงการส่งเสริมกลุ่มอาชีพให้กับสตรี

โครงการตัวนี้ได้รับการสนับสนุนจาก
พัฒนาชุมชนอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะ
ซึ่งจะใช้เวลาว่างมาร่วมกันทำแหนมตุ้มนะคะ
ทำแต่ละครั้งสูงสุดคือ ยี่สิบ กิโล
ก็ได้รับการตอบรับมาเป็นอย่างดีอยู่ค่ะ

ใครเป็นแฟนพันธ์แท้แหนมตุ้มหมูจิ๋ว
อย่าลืมสั่งไปทานกันนะคะ

และในเมื่อกลุ่มอาชีพบ้านหนองไฮ

มีรายได้รวยรวยรวยแน่นอนเด้อจ้า